นะครับเหตุการณ์นี้ยังคงมีผู้ป่วยสะสมอยู่ที่ สี่พันสองร้อย กับเก้า รายในประเทศไทย
แล้วที่สำคัญตามแนวชายแดนก็ยังคงมีแรงงานจากเพื่อนบ้าน
ลักลอบเข้ามาอย่างที่อลัญญประเทศทหารพรานต้องเข้าไปตรวจสอบเข้าไปจับกลุ่ม
จับกลุ่มแรงงานชาวกัมพูชาได้ห้ามรายครับลักลอบเข้ามาตามพรมแดนบอกว่า
ต้องการมาทำงานในประเทศไทยโดยเฉพาะต้องการไปที่ตลาดโรงเกลือแต่มันเสี่ยงกับเรื่องของโควิดด้วย
อย่างที่ทราบดีว่าประเทศรอบประเทศไทยเนี่ยเขามีการระบาดที่หนักกว่าเรามาก
แล้วไทยเองเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะปลอดภัยทำให้แรงงานต่างด้าวเหล่านี้พยายามจะเข้ามาในเมืองไทย
แล้วก็มาหางานทำแต่ไม่รู้ว่าเขาเอาโควิดเข้ามาด้วยหรือเปล่า
ภาพที่เห็นคือเป็นชุดลาดตะเวนกองร้อยทหารพรานที่ หนึ่งสอง
ลงพื้นที่ตามแนวตะเข็บชายแดนที่บริเวณช่องทางธรรมชาติ
ตำบลป่าไร่อำเภออรัญญประเทศเมื่อวานนะฮะที่สาแก้ว
ไปเจอแรงงานที่ลักลอบเดินเท้ามาผิดกฎหมายชาวกัมพูชาห้าคน
ก็ต้องสกัดกั้นกันไปสิเพราะว่าทั้งผิดกฎหมายแล้วก็ทั้งเรื่องของการป้องกันการระบาดของโควิด สิบเก้า ด้วย
แล้วก็ไปจับกลุ่มได้เป็นผู้ต้องสงสัยเป็นต่างด้าวกัมพูชาเนี่ยห้าคน
และเดินเท้าเข้ามาข้ามมาที่ฝั่งประเทศไทย
แล้วมันห่างจากตรงนี้เพียงสองกิโล นะฮะเมื่อบุคคลกลุ่มนี้เดินเท้าเข้ามาถึงจุดที่ทหารพรานดักซุ่มอยู่นะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็แสดงตัวแล้วเข้าจับกลุ่มได้เป็นผู้ชายสี่ผู้หญิงหนึ่งรวมเป็นห้า
ถามก็ทราบใจความว่าก็เป็นชาวกัมพูชาแหละนะฮะ
ไม่มีเอกสารการเดินทางหรอกต้องการจะลักลอบเข้าไทยเพื่อมาหาทำงาน
รับจ้างทำงานที่ตลาดโรงเกลือ
ทุกคนก็จะมีถุงพลาสติกถุงอะไรเนี่ยหอบเสื้อผ้ามาคนละถุงเนี่ยแหละฮะนะฮะ
เจ้าหน้าที่ก็ตรวจคัดกรองก่อนตรวจวัดอุณหภูมิก่อนนะฮะ
พบว่าเขาไม่มีไข้นะอันนี้ก็รอดไป
แต่ไม่ไว้วางใจต้องเอาไปตรวจสอบต่อ
คุมตัวไปจุดที่สอบสวนที่กองร้อยทหารพรานที่หนึ่งสองศูนย์ห้า
จากนั้นทำประวัติถ่ายภาพประสานไปยังเจ้าที่ฝ่ายความมั่นคงของกัมพูชา
แล้วก็ผลักดันทั้งห้าคนกลับประเทศนะฮะ
บริเวณช่องทางอนุโลมชายแดนด้านอำเภอโคกสูงสะแก้ว
ให้เขาเดินเท้ากลับไปฝั่งกัมพูชานะฮะ
ตรวจสอบเบื้องต้นไม่มีไข้ก็ไม่ได้เสี่ยงกับเรื่องของการติดโควิดสิบเก้าเข้ามา
แต่ก็ยังไม่สามารถที่จะวางใจได้นะครับ